ดูเรื่องสถานการณ์น้ำกันหน่อยนะคะเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
ตรวจสอบที่คุณผู้ชมส่งไลน์มานะเกือบทุกพื้นที่อากาศเย็น
ใช่ครับ น่าอิจฉาจังเลยนะคะ แล้วก็รวมถึงมีหนึ่งข้อความส่งมาบอกว่า
ตอนนี้เพชรชบุรีน้ำเริ่มจะลดแล้วค่ะซึ่งทางผู้สื่อข่าวเราเนี่ย
ก็อยู่ที่นั่นตั้งแต่ช่วงที่เกิดน้ำท่วมแล้วนะคะก็บอกเหมือนกันว่า
ตอนนี้เริ่มจะเข้าสู่ภาวะปกติแล้วหลังชาวบ้านเขาต้องใช้ชีวิตอยู่ในน้ำ
ท่วมสูงนานมาสี่วันแล้วไปติดตามบรรยากาศพร้อมกันนะคะ
กับคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากในพื้นที่ค่ะ
ถนนราชดำเนินนะครับยังคงพบว่ามีระดับน้ำนั้น
ยังคงท่วมขังอยู่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตรนะครับแต่ก็คาดว่าในวันพรุ่งนี้เช้านะครับ
สถานการณ์นั้นก็จะคลี่คลายเช่นเดียวกับในตัวเมืองของพื้นที่อื่นๆเช่นเดียวกันครับ
และคุณผู้ชมก็จะเห็นนะครับว่าในขณะนี้ก็ยังคงมีรถยนต์นั้นสัญจรไปมาตลอดระยะเวลานะครับ
แล้วก็จะเห็นว่าน้ำนั้นยังคงท่วมขังอยู่เต็มเกือบทุกพื้นที่นะครับ
แต่ว่าระดับน้ำนั้นก็เริ่มที่จะลดลงเรื่อยนะครับ
พอผมได้มีโอกาสมาเฝ้าสังเกตการณ์ตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ
ก็พบว่าน้ำนั้นได้ลดระดับลงเรื่อยๆนะครับจนเริ่มจะสู่สภาวะเข้าปกติแล้วนะครับ
แล้วก็นี่นะครับคือบรรยากาศ บริเวณบ้านเรือนของประชาชนนะครับ
ที่เมื่อวานนี้ผมมานั้นระดับน้ำจะสูงกว่านี้ประมาณสัก ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตรทีเดียวครับ
เราจะเห็นได้จากจุดที่เคยมีน้ำท่วมขังนะครับจะมีร่องรอยอยู่ตรงบริเวณนั้นนะครับ
แล้วก็นี่นะครับเป็นภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับ
และในการสัญจรนั้นนะครับรถยนต์ก็จะชะลอความเร็วนะครับ
เพื่อที่จะไม่ให้กระแสน้ำนั้นกระเด็นเข้าบ้านเรือนของประชาชนที่ตอนนี้เริ่มจะแห้งแล้วนะครับ
และถึงแม้ว่าสถานการณ์น้ำจะคลี่คลายไปแล้วนะครับแต่ก็ยังพบว่ามีอีกหนึ่งหมู่บ้านนะครับ
คือในพื้นที่ตำบลท่าราบนั้น ประชาชนยังคงต้องเดือดร้อนกับน้ำที่ท่วมขังอยู่ครับ
เดี๋ยวเราไปติดตามจากรายงานของคุณอนุสักษ์ภูมิเทศกันครับ
ด้านหลังนี้คือป้ายครับของชาวบ้านในซอยเพชรพลีนะครับที่ตำบลท่าราบอำเภอเมืองเพชรบุรีครับ
เขียนบอกเอาไว้นะครับเพื่อที่จะให้หน่วยงานได้รู้ว่าข้างในนี้น้ำไม่ลึก
ถ้าจะเข้ามาแจกของก็เข้ามาได้นะครับเพราะว่าชาวบ้านที่นี่ครับ
ตลอดสี่วันที่ผ่านมาถูกน้ำท่วมใช้ชีวิตอย่างยากลำบากแล้วก็ไม่มีการเข้ามาช่วยเหลือเท่าที่ควรนะครับ
และที่สำคัญครับน้ำที่ท่วมขังแบบนี้ยังทำลายข้าวของที่มีค่าของชาวบ้านอีกด้วยครับ
แม้ว่าหลายพื้นที่ในอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีน้ำได้ลดลง
การสัญจรบนท้องถนนเริ่มสะดวกมากขึ้น แต่เรากลับพบว่ามีชาวบ้านที่ซอยเพชรพลี
ในอำเภอเมืองเพชรบุรียังคงมีน้ำท่วมขัง
สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านทุกคน ซึ่งจากการสำรวจพบว่า
ภายในซอยแห่งนี้ยาวไปหนึ่งกิโลเมตรถูกน้ำท่วมขังทั้งซอย
ซึ่งมวลน้ำได้ไหลจากแม่น้ำเพชรบุรีบริเวณสะพานท่าสง
ไหลเข้าท่วมซอยเพชรพีแห่งนี้มานานกว่า สี่ วัน ซึ่งสาเหตุที่ยังมีน้ำท่วมขังที่ซอยแห่งนี้
เนื่องจากถูกถนนโพการร้องที่สูงกว่าซอยห้าสิบเซนติเมตร
และรางรถไฟปิดกั้นทางระบายน้ำเอาไว้ทำให้น้ำลดลงไปได้ช้ากว่าจุดอื่นอื่น
ในเมืองเพชรบุรี โดยนางเรือนแก้วเพี้ยนโอสถ
ที่บ้านตัวเองยังคงมีน้ำท่วมขังกว่าห้าสิบเซนติเมตรบอกว่า
ตอนนี้ชีวิตได้รับความเดือดร้อนอย่างมากซึ่งปีนี้น้ำมาเร็วและเยอะกว่าปี
ก่อนข้าวของบางส่วนก็ได้รับความเสียหาย ซึ่งตลอด สี่ วันที่ผ่านมา
ก็ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือเท่าที่ควร เหตุผลเพราะก่อนหน้านี้
หน่วยงานคิดว่าน้ำในซอยลึกเกินไปเลยไม่มีใครเข้ามา
ชาวบ้านต้องเขียนป้ายบอกว่าน้ำไม่ลึกเอาไว้ให้เห็น
ซึ่งตอนนี้ชาวบ้านก็ยังรอคอยการช่วยเหลือและสิ่งที่ต้องการมากที่สุด
คืออยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้ามาเร่งระบายน้ำ
ให้ลดระดับลงไปโดยเร็วที่สุด สี่วันแล้วค่ะ ค่ะ
จะลงมาวันนี้เพราะว่าน้ำมันยังเต็มถนนอยู่
ถ้ามันลดลงไปอีกหน่อยก็จะสูบได้ให้เขาปั๊มให้ไว
เร่งออกไปให้ไวเลยจะได้แห้ง เขาเข้ามาเยอะไหม
ไม่ค่อยเยอะอะจ้ะเพราะว่าเมื่อวานนี้น้ำมันเยอะ
น้ำที่ไหลทะลักเข้าท่วมซอยเพชรพลีที่ตำบลท่าราบ
ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่ยังสร้างผลกระทบต่อจิตใจของชาวบ้านด้วย
โดยนายอนุรักษ์เพี้ยนโอสถที่ประกอบอาชีพรับจ้างฉายหนัง
ได้พาไปดูม้วนฟิล์มที่ได้รับความเสียหายมากกว่า สี่สิบ กล่อง
ซึ่งเขาได้บอกว่ารู้สึกเสียดายฟิล์มที่จมน้ำไปเป็นอย่างมาก
เพราะสะสมมาทั้งชีวิตสร้างความเสียหายจนประเมินค่าไม่ได้
ซึ่งสาเหตุที่เกิดความเสียหายนั้นเนื่องจากน้ำมาเร็ว
ชาวบ้านที่นี่ตั้งตัวไม่ทันในเวลาเพียงครึ่งชั่วโมง
น้ำขึ้นสูงกว่าหนึ่งเมตร ซึ่งไม่มีการเตือนว่าน้ำจะมาเยอะสักแค่ไหนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
และตอนนี้ชาวบ้านก็ได้แต่หวังว่าน้ำที่ท่วมสูงอยู่จะลดลงไปโดยเร็ว มีประกาศเตือนว่าน้

เก่าเพราะมีคุณค่าทางจิตใจเราเพราะว่าเราทำหนังเพื่อใจเรารัก

ว่าถ้าเราไม่ช่วยตัวเราเองก็คงพึ่งใครไม่ค่อยได้

น้ำลดไวหน่อยเพื่อจะ

รัฐทีวีรายงาน และจากข้อมูลของกองอำนวยการป้องกันและบรรเทา
สาธารณภัยจังหวัดเพชรบุรีนะครับก็ได้สรุปตัวเลขผู้เสียหาย
รวมถึงบ้านเรือนประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ
โดยในปีนี้พบว่ามีพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนทั้งหมด แปด อำเภอ
เทศบาลเมืองแล้วก็ สี่สิบห้า ตำบลนะครับ สองร้อยแปดสิบ หมู่บ้าน
ราศดรได้รับความเดือดร้อนเนี่ยประมาณ แปดพัน ครัวเรือนนะครับ
หรือคิดเป็นจำนวนประชาชน สองหมื่นสี่พัน คน
มีพื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหายประมาณ หกหมื่นสองพัน ไร่ครับ
และก็ในวันนี้นะครับคาดว่าสถานการณ์นั้น
ก็จะเริ่มเข้าสู่สภาวะปกติ

ก็คาดว่าน้ำในบริเวณนี้จะแห้งลง
เพราะว่าในขณะนี้พบว่าน้ำนั้นได้เริ่มลดลงเรื่อยนะครับ
สมศักดิ์ศรีชุ่มรายงานจากอำเภอเมืองเพชรบุรีครับ

ที่น้ำเริ่มจะกลับสู่ภาวะปกติแล้ว
ตอนนี้ที่ต้องเฝ้าดูกันก็คือภาคใต้นี่แหละ